ใครที่อยากจะสวยมันต้องพึ่งมีดหมอ

เขายังเตรียมพึ่งการทำศัลยกรรม

นี่เพิ่งจะตัดสินใจพึ่งมีดหมอทำตาสองชั้น
ถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
ก็เลยตัดสินใจทำตาสองชั้นครั้งแรกในชีวิต
แต่ว่าผลพลอยได้จากการผ่าตัดในครั้งนี้เนี่ย
นอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแล้ว
ดวงตาของแพนเค้กคุณผู้ชมดูเอานะ
ยังสวยคมชัดขึ้นกว่าเดิมอีก
เราไปฟังกันดีกว่าว่าแพนจ๋าแพนมีจุดไหนที่อยากจะทำเพิ่มอีกไหมจ๊ะ
อาจจะต้องเริ่มคิดแล้ว คือเนื่องจากโอเคพออายุที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่แน่นอนนะทุกวันนี้เราก็พยายามที่จะดูแลตัวเองไปพร้อมกันตลอด
แต่เราก็ไม่รู้วันหนึ่งมันอาจจะมีใช่ไหมคะแรงนมถ่วงต่าง
ซึ่งเราอาจจะต้องดูแลเพราะเรายังคงต้องใช้หน้าตาร่างกายในการทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ให้มันเป็นไปตามสเต็ปไปแต่ที่สำคัญก็คือยังคงเป็นธรรมชาติและดูเป็นตัวเรา
อันนี้ก็จริงนะคะจากนางเอกและนางแบบข้ามฝากข้ามฝั่งมาฝั่งนางงาม
ใช่ค่ะสวยมีมงนะแต่ใช่ว่าเขาจะยอมหยุดสวยนะจ๊ะ
สำหรับน้องน้ำตาลชะลิตาสวยมากแล้วแต่ก็ประกาศชัดนะคะว่า
พี่หนูเองก็มีความคิดที่อยากจะอัพดั้งโด่งให้หน้าเนี่ย
มันสวยคมเข้ารูปมากขึ้นและฟังให้ดีชีอยากทำอะไรอย่างรู้ไหม
อยากเพิ่มความสูงขึ้นอีกนิดนึงคืออยากสูงแบบซุปเปอร์โมเดลมันไปเลยค่ะ

เคยคิดว่าอยากจะทำจมูกแต่ไปมาเราก็กลัว
เป็นคนกลัวศัลยกรรมเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดวงด้วยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดวงด้วย
ถ้าเป็นไปได้อยากเพิ่มความสูงกว่านี้
อยากให้มันตัวเองแบบสูงกว่านี้นิดนึงอะเพราะว่ารู้สึกว่า
มันก็สูงแหละแต่ว่ามันถ้าเราสูงกว่านี้นิดนึงอะ

สมัยนี้ว่าไม่ได้นะความสูงมันต่อกระดูกได้
นะมันมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำอะไรก็ได้
หวัดเสียวนะคุณผู้ชมค่ะ
สวยเหมือนกันค่ะสำหรับสาวไฟล์สุภาพรมิสแกรนด์คนงามของเราเห็นสวยๆแบบนี้
คุณผู้ชมพอถามถึงเรื่องพึ่งมีดหมอไฟล์พูดแบบเสียงดังฟังชัดเลยว่า
ช่วยหน่อยค่ะช่วยเอาเหนียงหนูออกไปหน่อยค่ะคืออยากจะหน้าเรียว
แต่ว่ากินเยอะคือแบบคือเป็นคนกินเยอะกินจุบจิบแล้วก็อยากจะหน้าเรียว
มันพอจะมีวิธีไหมคะคุณหมอลองไปฟังเสียงดูค่ะ
ดูดเหนียงค่ะอยากแบบฟิลกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนไม่เห็นเหนียงตื่นมา
แล้วแบบเสยมุมไหนก็คือแบบ ไม่เห็นเหนียงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยาก เอาออกไปเลย ถ้าอ้วนขึ้นก็จะมี ใช่ อยากแบบถ้า
ถ้าจะอวบขึ้นหรือจะอะไรอย่างเงี้ยหน้าไม่ต้องออกได้ไหม หน้าไม่ต้องออกได้ไหม
อยากดูดเหนียงออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
กังวลขั้นไหนหรือว่าเป็นแพลนว่าถ้าทำได้ฉันก็จะทำ
เข้าใจไฟบีบมือ บางทีหน้าเนี่ยเอาจริงคุณผู้ชมอันนี้ก็สารภาพนะ
ฉีดให้ตายไอ้หน้าเราเนี่ยมันเล็กลงแต่ไอ้เหนียงมันยังอยู่
ใช่เนี่ยนี่เป็นอะไรที่หลายคนบอกว่ามันแก้ยาก
แต่เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนทรัพย์เรานะ
สวยตามสไตล์ของคุณผู้ชมแล้วกันนะทุกความสวย